มาดูสินสอดอลละเวงครับคุณผู้ชมตามกันอยู่หรือเปล่าฮะ
ช่างภาพเนี่ยเกือบจะซวยนะเกือบจะโดนกล่าวหาว่า
เอาเงินสินสอดไปแน่เลยล้านหนึ่งเนี่ย สุดท้ายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ใครที่ไหน ครับ
เจ้าบ่าวนี่แหละเจ้าบ่าวไปเช่าสินสอดมา
จำนวนหนึ่งล้านบาทในราคาสี่หมื่นครับ
มันน่าตกใจคือแบบนี้ พ่อแม่เจ้าสาวไม่รู้
ตัวเจ้าสาวเองก็ไม่รู้นะครับเอ้า เรื่องนี้ครับ
เป็นเรื่องที่ช่างภาพเขาโพสต์เรื่องราวไว้ว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย
หลังจากเจ้าภาพงานแต่งไปเพ่งเล็งเขาบอกให้เขารับผิดชอบ
เพราะว่าสินสอดหนึ่งล้านหายไปไร้ร่องรอย
จากตำรวจเรียกทุกฝ่ายมาสอบสวนก็ทราบว่าคู่บ่าวสาวนี่แหละ
เป็นคนเก็บเงินไปเองเพราะเป็นสินสอดที่ไปเช่ามา
พ่อแม่เจ้าสาวก็ไม่รู้ก็เลยตกใจเลยไปแจ้งตำรวจจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเนี่ยแหละฮะ
อันนี้เล่าย้อนให้ฟังนะครับ ล่าสุดเจ้าบ่าวซึ่งเป็นสาวธอมนะครับ
เจ้าบ่าวเป็นสาวธอมเนี่ยเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจ
สารภาพว่าเช่าเงินสินสอดหนึ่งล้านมาในราคาสี่หมื่น
จากบริษัทหนึ่งที่กรุงเทพมหานครซึ่งในวันงานนั้นเนี่ย
จริงมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเงินสินสอดมาคุมเงินด้วยนะครับ
โดยที่เจ้าบ่าวก็เข้าไปไขกุญแจห้องแล้วก็เอาเงินสดหนึ่งล้านบาท
ให้กับคนคุมเงินของบริษัทนั้นเอากลับไปครับ
เรื่องนี้พ่อแม่เจ้าสาวและเจ้าสาวเอ่อและตัวเจ้าสาวเองก็ไม่รู้เลยว่า

คนที่รู้คนเดียวคือเจ้าบ่าวที่เป็นสาวธอมครับ
ฝ่ายพ่อแม่เจ้าสาวก็จะแจ้งความเจ้าบ่าวด้วยนะในฐานลักทรัพย์
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามข้อเท็จจริง แต่เจ้าตัวไม่ตอบอะไรเลยครับ
เรื่องนี้พอมันคลี่คลายมาแบบนี้เนี่ย
ทีมออร์แกไนซ์จัดงานแล้วก็ช่างภาพก็ถือว่าพ้นมนทินไปนะฮะ
ส่วนเจ้าบ่าวนี่สิจะถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถานในเวลากลางวันด้วย
เนื่องจากสินสอดหนึ่งล้านบาทถือเป็นทรัพย์สินที่มอบให้พ่อแม่เจ้าสาวไปแล้ว
ในการสู่ขอตามประเพณีครับ
ซึ่งตำรวจเขาจะรีบส่งสำนวนฟ้องศาลแขวงจังหวัดกำแพงเพชรในวันนี้เลยฮะ
ส่วนเมื่อวานนี้พ่อแม่เจ้าสาวเนี่ยเดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจด้วยนะครับ
พอสื่อจะถามจะสัมภาษณ์อะไรพ่อแม่ก็ปฏิเสธครับ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ออกหลังโรงพักไปอย่างรวดเร็วว่องวัย
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะฮะ อืม